ไม่อยากให้พลาดข่าวนี้จริงคุณผู้ชม ที่เรารายงานไปเมื่อวาน ค่ะ
ว่าคุณตาวัยเก้าสิบปีที่กาญจนบุรี
ท่านเสียชีวิตแล้วแล้วก็ฟื้น

ตายแล้วฟื้นสองรอบแล้ว พอฟื้นมาเนี่ย อ่า
อาการก็คือพอเอาข้าวต้มกุ้งมาให้กิน

ไม่เหมือนผู้ป่วยติดเตียงในวัยนี้นะดู
คนก็สงสัยว่าที่เห็นอยู่เนี่ย

พออืดไหมผะอืด ผะอมไหม พอไปถึง บ้านปุ๊บ สำรวจหน้าบ้านก่อน

มันเป็นทางสามแพร่งนะ ต้องไปเอากระจกแปดเหลี่ยมมาติดไว้พี่น้ำแข็งมีไหมกระจกแปดเหลี่ยม ค่ะ

หมอปลาบอกต้องเป็นการแก้เคล็ดเอากระจกแปดเหลี่ยมมาติด
แล้วหมอปลาก็เดินเข้ามาในบ้านครับได้ไปพบกับคุณตาวัยเก้าสิบปีที่ท่านนอนติดเตียงอยู่
พอถึงเตียงอาการมาครับอ้าปากหวอแล้ว เอออาการไม่ดีแล้ว
หมอปลาก็เลยออกไปปรึกษากับลูกๆของคุณตา ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างครับค่ะ
นี่จังหวะน้ำหูน้ำตาไหล ต่อมาครับลูกชายของคุณตาชื่อในตีนามสมมตินะ
ในตีมาถึงบ้าน มาถึงปุ๊บ ไปต่อว่าหมอปลาก่อนเลยนะ
ค่ะ หมอปลาไม่ต้องทำพิธีผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ผมไม่เชื่อ
ชื่ออะไรลูกชาย แต่พอในตีได้คุยกับ คุณพ่อก็คือคุณตา วัย เก้าสิบที่ติดเตียงอยู่นี่นะ เป็น ไงบ้าง
แล้วก็คุยกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็เลยเล่าเรื่องคนที่ชื่อนรงค์
ที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณมาสิงร่าง คุณพ่อเนี่ย ปรากฏว่าในตีตกใจครับ ค่ะ

เพราะนรงที่เป็นวิญญาณที่มาสิงร่างคุณพ่อเนี่ย
คือเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว

แล้วในตียังบอกอีกนะ พี่น้องไม่มีใครรู้จักนรงเลยนะ
แต่ทำไม คุณตา ถึงมีวิญญาณนรงค์มาสิงล่ะ

เพื่อนเขามาร่วมงาน
เขากินเหล้าแล้วก็ไปนอนแล้วก็เป็นลมตาย สักสองปีได้แล้วมั้ง อ๋อนึกออกแล้ว สองปีประมาณสองปีแล้ว คือเมื่อเช้ามานั่งแล้วพวกพี่ๆน้องๆเล่าให้ฟังเราก็มานั่งนึก อืมมันตรงพอตรง

ปีก่อนกับนรงที่เชื่อว่าแฝง

กันหรือยังไงยังไม่แน่ใจนะ แต่ทีนี้พอคุณตีกับญาติพี่น้องเนี่ยทำความเข้าใจกันแล้วอะหมอปลาให้ ค่ะ
ทำพิธีก็ได้ให้หมอปลาทำพิธีสวดถอนวิญญาณครับ

คุณตาที่นอนติดเตียงอยู่มีอาการขมวดคิ้ว

คือโกรธแบบเหมือนกับโกรธแล้วขมวดคิ้วน่ะ
หมอปลาบอกลักษณะเหมือน คุณตาเขาโกรธหรือเปล่า

จะโยงไปอีกว่าที่โกรธจริงคือตาโกรธ
หรือใครที่แฝงร่างคุณตาแล้วโกรธ
เก็บน้ำมนต์ไว้คอยพรมรอบๆเตียงที่ตาเนี่ยนอนอยู่ครับ
จากนี้ไป หมอปลาก็บอกนะว่าคุณตาเขาจะนอนมากขึ้น

หลังจากนี้จะไม่ได้กินเยอะเหมือนอย่างเคยแล้ว

ลูกชายของคุณตานั่นน่ะก็พาหมอปลาไปที่บ้านของนายนรง
อ้างว่าเป็นเพื่อนที่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน
บ้านอรงเนี่ยอยู่ห่างไปสิบกิโลเมตรครับ

โดยรอบบ้านเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ

มีอะไรเนี่ย มีจอมปลวกขนาดใหญ่และตุ๊กตาตายายคู่หนึ่งครับ ตุ๊กตาตายายอะ เออ
ญาติของนายนรงก็บอกว่าตอนที่นรงเขาเสียชีวิตเนี่ย
ศพนอนขวางอยู่ที่ประตู
หมอปลาก็เลยให้ญาติของนรง
ไปเอารูปเอาอัฐิของนรง
มาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณครับ ค่ะ
ระหว่างที่หมอปลาสวดทำพิธีอยู่นั้นเนี่ย
ก็ให้ญาติคอยเรียกชื่อนรงนรงให้เรียกตลอดการทำพิธี
หมอปลาบอกว่าที่ต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของนรงค
เพราะ ร่างของนรงนอนขวางธรณีประตู
และเนี่ยเป็นการสะกดวิญญาณตามธรรมชาติ

และเมื่อร่างของคุณตาเขาอ่อนแอ
ก็เลยทำให้วิญญาณของนรงตามไปแฝงร่างไง
โดยผ่านความเชื่อมโยงกับในตีนั่นแหละ
คือตีเป็นคนเชื่อมทั้งหมดเลยทั้งพ่อแล้วก็เพื่อน
เออก็ตีเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อวัยเก้า
แล้วก็เป็นเพื่อนของนรงด้วยครับ
ฟังหมอปลาเล่าฮะ

จากการนอนตายแต่ร่างเขาเนี่ยไปฝางธรณีประตู
เท่ากับธรณีประตูเนี่ยมันเหยียบสะกดวิญญาณเขาไว้
ก็ทำให้วิญญาณเขาเนี่ยไปไหนไม่ได้
ก็จะต้องพยายามหา ร่างที่อ่อนแอฝ่ามาอาศัยอยู่
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเล่ามาจน จบข่าว ก็ใช้ วิจารณญาณด้วยได้รู้คำตอบว่า บุคคลที
เราไม่ได้ชี้นำชี้ชวนให้เชื่อตามนั้น
แต่ว่านี่เป็นความเชื่อของคนที่นั่นเขาครับครับค่ะ